เปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยคุณผู้ชมผู้ชายสองคนขับรถกันมา
ไปเห็นอะไรอยู่ตรงเกาะกลางถนนตัวนิดเดียวไปเจอลูกแมว
จอดรถกลางถนนไปเอาจับลูกแมวมา

เฮ้ยลูกแมว เออจับดิจับดิจับดิจับดิจับดิเดี๋ยวกูไปเลี้ยงเอง จับดิจับดิจับดิ ลูกแมวลูกแมวลูกแมว เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ปาดปาด มึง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

เขียวๆเอ่อดำๆขาวๆไปอยู่ตรงกลางถนนได้ยังไงวิ่งไล่จับกันอยู่นี่เนี่ยเกือบโดนรถสีขาวทับแล้วนะฮะสุดท้ายก็จับกันอยู่สักพักหนึ่งฮะมันก็วิ่งไปวิ่งมาลุ้นตามๆกันสุดท้ายแต่ก็จับได้สำเร็จนะฮะผู้ชายคนในภาพเอากลับไปเลี้ยงที่บ้านเลยเพราะไม่รู้ว่าเป็นแมวของใครไม่รู้มันมายังไงมันอยู่ตรงนี้ ได้ยังไงตัค่ะ วน้อยหนึ่งไม่รู้แม่มันอยู่ไหนนะก็กลายเป็นภาพประทับ